ดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะครับคุณผู้ชม
ใครจะเชื่อเขาจะจัดการแข่งขันแบบนี้ครับ เป็นกีฬาพื้นบ้านสุดมัน แข่งลิงเก็บมะพร้าว แบบไหน

โอ้โหปีนป่ายสนุกสนานเลยผมไม่ได้ไปแข่งกับลิงได้ขนาดนั้น

แต่ผมอยากจะให้ดูลีลาความมันกับการแข่งขันในครั้งนี้ครับ

เสียวคนข้างล่างเหมือนกันนะต้องหลบดีนะ
นี่ครับแข่งลิงเก็บมะพร้าวครับ
ดูซิว่าลิงของใครจะทำได้ไวกว่ากัน
คุณดูดิมันเก่งนะ

แล้วมันก็แข่งกันเด็ดมะพร้าวลงมาใช่ไหม
ถูกต้องครับโอ้โหแล้วคนที่ถ่ายคลิปนี้นะครับ
แล้วเอามาโพสต์เอาไว้เนี่ยเขาบอกว่านี่คือการแข่งขันลิงเก็บมะพร้าว
แล้วก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า
ชาวสวนมะพร้าวทางภาคใต้เนี่ยส่วนมากนะ
เขาก็จะใช้ลิงนี่แหละช่วยเก็บมะพร้าวจนเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต
และการนำลิงมาแข่งขันเนี่ยเพื่ออะไรรู้ไหม

หาลิงที่แข็งแกร่งที่สุด
ในการเก็บมะพร้าวเนี่ยเพื่อมาขยายพันธุ์

ถ้าเกิดว่าลิงตัวไหนชนะมีเมียแน่นอน

แล้วการแข่งขันเนี่ยเขาเอาจริงเอาจังนะ

ใช่เจ้าแห่งความเร็วของลิงครับ
ซึ่งเขาบอกว่าตั้งแต่เดิมเนี่ยเขามีตั้งแต่หลักหมื่นจนบางเนี้ย
โอ้โหตอนนี้บางคู่มาเป็นแสนบ้างก็มีนะ
หมายถึงราคาเหรอผมไม่แน่ใจแต่ว่ามากันเยอะมากมายเลยทีเดียวเชียวนะครับ
เรียกได้ว่าการที่ลิงขึ้นไปเก็บมะพร้าวแบบนี้
แถมลิงเนี่ยนะครับเวลาขึ้นมาเก็บมะพร้าวแบบนี้
เขาคัดเลือกด้วยนะมันมีความอะไร
มันฉลาดมีความเรียนรู้มันรู้ว่าลูกไหนที่พร้อมจะเด็ดลงมาแล้ว

แล้วบางตัวบอกเลยว่ามันเชื่องมากไม่ดุร้ายนะครับ
แล้วคนชุมพรเองเขาก็มองว่าเจ้าลิงพวกนี้คือครอบครัวของเขา
ไม่ได้มองเป็นแค่เป็นเพียงสัตว์เลี้ยงที่เอามาเลี้ยงเอาไว้
เพื่อใช้ในการเก็บลูกมะพร้าวเท่านั้นเอง
เอาจริงจะบอกว่าเขาไม่ได้มองว่าเขาทรมานสัตว

มันมีช่วงหนึ่งใช่ไหมที่เป็นข่าวว่า
เหมือนกับว่ามองว่าลิงมาทรมาน
เอาลิงไปทรมานสัตว์ก็เลยเอาลิงไปเก็บมะพร้าว
แต่จริงแล้วเขาบอกว่าจริงเขาเลี้ยงดูกันเป็นครอบครัวเหมือนกันเนาะ
ถ้าคุณเห็นนะเขาจะแบบเวลาไปไหนมาไหนไปด้วยกันก็มี
จูงกันไปอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน
แล้วขาดไม่ได้เลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคือ
ถ้าบางทีไม่ได้เจอลิงคนที่เขาเลี้ยงลิงนะ
เขาร้องไห้เลยนะเวลาเขาบอกว่าต้องห่างกับมันอะ